นี่อีกหนึ่งสาวค่ะที่พอทำอะไรปุ๊บก็มีคนแห่ทำตามนั่นก็คือใหม่ดาวิกา
สาวคนนี้เวลาโพสต์ภาพลงในโซเชียลทีไรบอกเลยว่าโอ้โหโซเชียลนี่ร้อนระอุไฟลุกท่วมเลยนะคะ
แฟชั่นของนางต้องยอมจริงบาดจิตบาดใจเหลือเกินนะคะจนคนดังด้วยกันเองต้องขอทำการบ้านสักนิด
ครบเหรอครบเหรอ ครบใหม่เหรอ ถูกต้องแล้วค่ะ ใช่แล้วเริ่มจากชุดแรกเลย
ในตำนานตราตึงมากท่อนบนของน้องใหม่เนี่ยดูดีไซน์สิ

แต่ว่าเท่เก๋ไม่เหมือนใคร

มันเหมือนเข็มขัดมันเหมือนเข็มขัดนะ

เนื้อมันจะออกมาตรงตามรูเข็มขัดนะคุณเห็น
ไม่ดีจริงมันจะเหมือนแหนม
แต่ก็มีดาราที่เขาแบบเฮ้ย

ซึ่งก็ได้อยู่นะ

ร่องต่างไม่มีเนื้อส่วนเกินออกมาเลยนะคุณผู้ชม

คุณผู้ชมดูกันเอาเองระหว่างใหม่ดาวิกากับเจนนี่ปานัน
ใครเกิดใครตายซูมดูกันเอาเองนะคะ

ใช่และที่สำคัญเจนนี่ก็กลัวโควิดด้วยนะคะ
นางใส่หน้ากากอย่างดีนะคะกาดไม่ตกนะคะ

หน้าท้องอะเออมีลอนหน้าท้องนิดนึงด้วยเหมือน

เจนี่บอกว่าไม่พอขออีกสักชุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชม

ไหนคือดาวิกากันแน่งงไปหมด
คือยายเจนนี่ปาหนันนี่พักหลังก็เอาเรื่องนะ
ได้นะ ฟาดอยู่เด้อ หุ่นดีได้อยู่นะ
คือตัวเขาเองมันไม่มีส่วนเกิน
ดูนะคุณผู้ชมดูสิ เขาดูดีขึ้นเขาสวยขึ้น
แต่ฉันสงสัยว่าไปยืนทำไมตรงถัง

ชิคชิคชิคแนววัย รุ่น อ๋อ street

แบบนี้เดี๋ยวนี้คนดังในวงการบันเทิงหลายคน
นิยมไปยืนถ่ายตามแบบตามถงตามถัง
ตามแบบว่าแบ็คกราวที่มันไม่ได้สวยงามมาก

ว่าเจนนี่ตั้งแต่ไปทำหน้าองค์หน้าอกมาเขาก็แซ่บอยู่นะ
ก็แซ่บอยู่
คุณผู้ชมค่ะไปดูลุคชิลของใหม่อีกลุคหนึ่งดีกว่า

เป็นเสื้อครอปแบบเบบี้สีหวานเลยนะคะ
ของคุณใหม่ดาวิกานี่คนนี้
โอ้ตายแล้วเรียนแบบแต่งตัวยังพอเรียนแบบได้

แพ้ข้าวขาหมูข้าวมันไก่ไม่ใช่อะไร
ขนาดเราว่าผอมแล้วพี่ว่าผอมแล้วใช่ไหม

แล้วก็มีคนขอท้าชนใหม่ดาวิกาเหมือนกันนะ
ขอใส่แบบเดียวกันเลย ภาพมาเลยจ้ะ ใครจ๊ะ
ปึ้ง โอ้โห บาร์บี้ โอ้โห
ยายปิงปองยังไงอะ
คุณปิงปองไงปิงปองเขาก็มีเอกลักษณ์นะ

แต่คนเราคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะหุ่นอะไรก็แล้วแต่นะ
มีความสุขอยากใส่อะไรใส่ไปเลย

มันอยู่ที่นี่อยู่ที่อินเนอร์ของเรา
ถ้าเรามั่นใจว่าเราสวยจะโพสต์ท่าอะไรจะใส่ชุดอะไร

ยิ้มมาความสุขมาอะไรอย่างนี้เลยค่ะ
เจอปิงปองเข้าไป
วันหลังเอาบ้างไหมเรือนขวัญพลอยพี่แจ๊ค

ได้แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่